อันนี้ค่ะที่จังหวัดมหาสารคามอยากให้คุณผู้ชมได้ดูพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้นะคะ
แต่ว่าคนในครอบครัวเขาก็ให้ข้อมูลว่ามันมีที่มาที่ไป
แต่สิ่งที่เธอทำมันทำให้เพื่อนบ้านชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขากลัวแล้วเขาได้รับความเดือดร้อน
เพราะเธอถือมีดชวัดเฉวียงเดินไปมาฟันตรงนั้นทีตรงนู้นทีแล้วก็พูดตะโกนไปมาแบบพูดจาจับต้นชนปลายไม่ถูก
ไม่มีเหตุผลแล้วก็ฟังไม่ค่อยเข้าใจว่าสิ่งที่เธอพูดมันคืออะไร
เดี๋ยวค่อยดูนะคะมีหลายคลิปเหตุการณ์ค่ะ
ไปใส่บักบูของแท้ มาจากนครราชโดยตรงพ่อกูชื่อว่าบักคุณ
มึงเหยียบหน้าบอกพูดหยังครับขอให้มึงอยู่นี่

กู บักเป่าเป็นลูกกู ขี่ลงในสวนบักเป่า
มาเหยียบหน้ากูปานนี้คน บ่ใส่ดอกอิดบ่กูใส่อิด
แดง
เห็นไหมคะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังหนึ่ง
คือพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้คนที่เห็นเขาก็กลัว
เขาก็กังวลใจเธอก็ใส่ชุดสีน้ำเงินลายดอกคล้ายชุดนอนนะคะ
แต่สิ่งที่เธอถืออยู่ในมือมันคือมีดพระเบอร์เลอร์เลยค่ะ
แล้วก็บอกให้คนมาย้ายกอภัย แล้วก็บอกว่าพ่อชื่อคูณลูกชื่อเป่า
แล้วก็ด่ากราดไปทั่วนะคะคือฟังอย่างที่บอกอะค่ะ
ฟังแบบไม่มีเหตุมีผลไม่มีที่มาที่ไปของคำพูด
ไม่รู้ว่าเธอพูดไปเพราะต้องการอะไร มันดูวกไปวนมา
ให้ย้ายกอไผ่อย่างเงี้ใช่ค่ะให้ย้ายกอไผ่มัน

เดี๋ยวมีอีกค่ะมีคลิปที่ผู้หญิงคนนี้
เอามีดพระฟันต้นไม้หน้าบ้านตัวเองฟันไปด่าไป
นี่นะคะเห็นไปสองคลิปแล้ว
เชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะมีคำถามในใจคำถามแรกก็คือ
ป่วยทางจิตทางประสาทหรือเปล่า
ดูจากพฤติกรรมดูจากคำพูดที่เธอพูดคนเดียว
อารวาสอยู่คนเดียวแบบนี้นะคะ แต่เดี๋ยวค่อยติดตามข่าวไปกับเรา ครับ
เรามีคำตอบให้ ญาติพี่น้องเขาให้คำตอบมาว่าทำไมเธอถึงพูดคนเดียวแบบนี้
แต่ไปดูอีกคลิปหนึ่งมีชาวบ้านเดินผ่าน
ผู้หญิงคนนี้ก็ถือมีดพระอยู่ถนนหน้าบ้านนี่นะคะ
นี่หาว่าเอาขี้มาทิ้งหน้าบ้าน
แล้วก็ตะโกนทวงเงินสิบห้าล้านบอกจะเอาเงินไปซื้อวัว
แล้วย้อนกลับไปไปเรื่องย้ายกอไผ่อีกอะ
ไม่รู้ว่ามีอะไรฝังใจกับกอไผ่

เออ
ควายอยู่ไหน มันเอา

หนูเนี่ย ออกแล้วลูก ก็บอกเป็นว่า เออขึ้นแล้ว

จักเที่ยกูต้องการเงินไปซื้องัวมาเลี้ยง กูจะ
สิบห้าล้าน จ่ายหน่อยกูสิมีดปาดโต้ปาดคอมึง

แต่ชาวบ้านที่เดินผ่านก็ดูนิ่งเห็นไหมคะ
หันไปมองแล้วก็ดูนิ่งไม่ได้หวาดกลัวอะไร

เพราะว่าในมือเขามีมีดพระเบอร์เรอเลย
แต่ไม่รู้ว่าคงจะเคยเห็นพฤติกรรมแบบนี้จนชินชาหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะคะก็เลยเดินผ่านไปนิ่งไม่ได้สนใจอะไรมาก

ตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงก็คือตามเวลาในกล้องวงจรปิดเลยค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ในอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะคะ
คือคนเอาคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้ในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อก
คนก็รู้สึกกังวลใจกลัวว่าผู้หญิงคนนี้จะไปทำร้ายใครเขาเข้า
เบื้องต้นจากการตรวจสอบของทีมข่าวนะคะ
ผู้หญิงคนนี้อาจจะมีอาการทางจิตประสาท
เธอก็อยู่บ้านกับครอบครัวเธอมีลูกมีสามีมีพ่อแม่พิการที่ดูแลอยู่นะคะ
แต่ตอนแรกเนี่ยก็อาจจะตั้งคำถามเรื่องของอาการป่วยจิตประสาทใช่ไหมคะ
แล้วก็ข้อสองสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าไม่ได้กินยา
จนอาการกำเริบหรือเปล่าอะค่ะ

คิดในมุมของเกิดเธอไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้มากกว่านี้

ก็กลัวว่าคนอื่นจะเดือดร้อนนะคะ

ล่าสุดคุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
คือคุณป้าในคลิปเมื่อสักครู่เนี่ย สมมุติว่าชื่อป้าเปก็แล้วกัน นะ ค่ะ
คุณสุชาดาไปเนี่ยนะฮะก็ได้คุยกับชาวบ้านแล้วก็ครอบครัวนะ
ตอนที่ไปถึงเนี่ยป้าเปย์แกไม่อยู่บ้านนะ
ชาวบ้านกับครอบครัวบอกป้าแกไปขายของ
คุณสุชาดาก็เลยรอจนค่ำนะก็เจอป้ากลับมาที่บ้านนะฮะ
แล้วก็เลยขอเข้าไปพูดคุยด้วยนะครับมีลูกสาวของป้าด้วยนะฮะ
ก็ไปถามว่าเออมันยังไงกันล่ะป้าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ย
ที่ว่าป้าบอกโอ้โหไม่ชอบแบบนั้นไม่ชอบแบบนี้อะไรยังไงเนี่ย
หลายสิ่งหลายอย่างแล้วถือมีดถือไม้ด้วยเนี่ย
ป้าจะไปทำร้ายใครหรือว่าป้าจะต้องการอะไรแบบไหนยังไงในคลิปเนี่ย
ลองฟังป้าเขาหน่อยนะฮะ มีใครว่าป้าเปไหมเมื่อวานเนี้ย หมิ่นประมาทที่สุดเลยเอาบัตรบ้ามาให้เราทำไมพวกอสมที่เราไม่ชอบอย่ามาวุ่นวายกับครอบครัวเราอสมอย่ามาเหยียบบ้านหนูอีกเอาบัตรบ้ามาเงินเดือนแปดร้อยเอาออกไปเอาออกไปเราไม่ชอบเราเรา
ผ่านทุกจุดเราทำงานได้ทุกจุดเอาบัตรป้าออกไปแปดร้อยเอาไปให้คนที่จนๆกว่าหนูมันกำลังจะผลิต ลูก แล้วที่เอาไปตัด ต้นไม้คือเอามีดมาตัดต้นไม้เฉยๆไม่ได้ทำอะไร ตัดทิ้งเปล่าๆเพราะว่ามันสูงเกินไปมันกินยาก ตัดให้มันต่อยอดขึ้นมาใหม่ อ๋อ ไม่ได้ต้องการจะไปเจอไปทำอะไรกับ
แม่ไม่ได้ต้องการจะทำร้ายใครหรืออะไร
โนเลย แม่อยากจะพูดระบายสิ่งในใจของแม่เฉย ใช่พวกเรารักโจ้ไหมเราอยู่กับโจ้ไหมถ้าไม่โจ้เรา

ค่ะก็คุยกับคุณสุชาดาคือถ้าฟังจากป้าเปย์เนี่ย
แกก็จะคุยหลายเรื่องอะ ใช่ค่ะก็มีที่ตอบตรงคำถาม
ครับที่ทีมข่าวของเราถามเหมือนกันนะคะแล้วป้าเปย์ใช้ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ
อืมพูดถึงโจ้ด้วยนะค่ะอดีตภูมิกับโจ้
คือคุณสุชาดาบอกว่าป้าเปย์แกคุยเรื่องข่าวสารบ้านเมืองหลายเรื่องมาก
ค่ะมุมการเมืองก็พูดถึงอ่าอย่างเมื่อกี้ก็บอกอะไรนะ
บัตรอะไรแปดร้อยของป้าเนี่ยไปช่วยเหลือคนจนอะไรเถอะ
ไม่ต้องมาให้อะไรเนี่ยแล้วบอกชอบดูข่าว ค่ะ
ชอบดูข่าวช่องไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละ
นี่คุยไปเนี่ยคุยเรื่องอดีตภูมิกับโจ้คุย อ่า
คุยเรื่องข่าวลุงพลก็คุย นี่ฮะ ว่าดูจริงแปลว่าดูจริง
ใช่ ยิ่งข่าวการเมืองโอ้โหป้ายิ่งอินหนักเลยนะฮะ
ส่วนลูกสาวของป้านะครับยืนยันว่าแม่ ไม่ได้ขาดยาอย่างที่ชาวโซเชียลเนี่ยเข้าใจ
บางคนบอกมีอาการอะไรกำเลิบหรือเปล่าทางจิตประสาทเนี่ยนะ
แม่เนี่ยทานยารักษาอาการอย่างต่อเนื่องยอมรับว่าแม่เนี่ยมีอาการ
แต่กินยาทุกวันแม่มีอาการทางจิตนะประเภทหูแว่ว
พอได้ยินเสียงอะไรเนี่ยจะพูดสิ่งที่ได้ยินแล้วก็มันอยู่ในใจตัวเองเนี่ยออกไปทันที
นี่ไงสาเหตุ อ่าคือเหมือนกับได้ยินอะ ได้ยินปุ๊บพูดปั๊บ
เสียงที่อยู่ในในใจในหัวคือพูดออกมาเลย ค่ะ ใช่แต่คนอื่นไม่ได้ยินหรอก
คือแกก็แว่วได้ยินของแกคนเดียวนั่นแหละนะครับก็พอพูดไปแล้วก็เป็นอาการอย่างในคลิปนั่นแหละนะฮะ
ฟังลูกสาวแล้วกันนะฮะ ที่แกแบบได้ยินอะไรแกก็ไปตามที่แกได้ยินค่ะ พูดตามที่แกได้ยินค่ะ ค่ะ อืม หูแว่ว อืมแต่ว่าคือพฤติกรรมไม่เคยทำร้ายใคร คนชาวบ้านหลายคนเขามาร้องเขาบอกว่ายายคนนี้คลั่งเพราะว่าขาดยาเขาก็เลยกลัวว่าจะไปทำร้ายคน ไม่ค่ะ ไม่เคยค่ะ
ทางลูกสาวบอกว่าเดี๋ยวครอบครัวก็จะพยายามดูแลอย่างใกล้ชิดมากขึ้น
ไม่ให้ป้าเนี่ยออกไปคนเดียวอะไรประมาณอย่างนี้
ลูกสาวยืนยันว่ากินยาทุกวันนะไม่ได้ขาดยาด้วยนะ
ก็ต้องฝากน้องว่าเอาละบางทีแหมดูได้ไม่ตลอดเวลา
แล้วคุณแม่ออกไปหน้าบ้านนอกบ้านเนี่ยยังไงอยากให้คุณแม่ถือมีดดีกว่า

ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าความจริงแล้วป้าเปย์แกเป็นคนอัธยาศัยดีนะ

เอาจริงปกติก็คุยกันปกติเนี่ยนะ
แต่ทีนี้เนี่ยเหมือนกับเวลาที่ไม่ได้กินยาหรือเปล่า
แล้วอาการมันจะออกอันนี้ที่ชาวบ้านเขาตั้งข้อสังเกตนะ

ธยาศัยเราถ้าเราบ่อันนั้นเราก็ดีๆอยู่นั่นแหละเราก็

แต่ว่าพักหลังๆถ้าเราบ่กินยาเราก็จะเป็นนะ
ถ้าเราไปกินยาแล้วก็จะปกติอยู่
เพราะว่าเราดูแลครอบครัวพ่อแม่ลูกหลานเราสองคน
พ่อแม่นำสินะลูกสาวอีก

แต่ลูกสาวยืนยันกับเรานะครับว่าแม่กินยาต่อเนื่อง

อย่างนั้นก็ต้องดูแลให้ใกล้ชิดมากกว่านี้นะคะ
อย่าถืออาวุธอะไรออกไปข้างนอก น่ากลัวตรงมีดเนี่ยแหละนะฮะทุกผู้ชมครับตาม